กระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์นะครับได้เตือนให้ชาวสิงคโปร์ที่จะเดินทางมาท่องเที่ยว
หรือว่าพำนักในประเทศไทยให้ใช้ความระมัดระวัง
โดยอ้างถึงเหตุระเบิดและเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในย่านท่องเที่ยวชื่อดังหลายครั้ง

กระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์ออกประกาศล่าสุดเตือนชาวสิงคโปร์
ที่ต้องการเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่าพำนักในประเทศไทย
ให้ใช้ความระมัดระวังโดยขอให้ชาวสิงคโปร์ติดตามข่าวสารจากสื่อ
และคำแนะนำจากทางการไทยอย่างใกล้ชิด
พร้อมขอให้เตรียมพร้อมเสนอเพื่อเสมอนะครับเพื่อความปลอดภัย
รวมทั้งแนะนำให้ซื้อประกันการเดินทาง
และศึกษาทำความเข้าใจเงื่อนไขและความคุ้มครองอย่างละเอียด
โดยกระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์ได้อ้างเหตุผล
ของการประกาศเตือนครั้งนี้ว่าเกิดจากเหตุระเบิด
เกาะสมุยเหตุระเบิดหน้าสารพระพรมเอราวัน
ซึ่งส่งผลให้ชาวสิงคโปร์เสียชีวิต หนึ่ง คน บาดเจ็บอีก เจ็ด คน
รวมถึงเหตุระเบิดที่ท่าเรือสาธรณ์ซึ่งก็เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะครับ
จากนี้กระทรวงต่างประเทศของสิงคโปร์ยังขอความร่วมมือให้ชาวสิงคโปร์
ที่จะเดินทางมายังประเทศไทยลงทะเบียนออนไลน์ที่เว็บไซต์ของกระทรวง
และหากต้องการความช่วยเหลือหรือว่าคำแนะนำฉุกเฉิน
สามารถติดต่อสถานทูตสิงคโปร์หรือสำนักงานกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์ประจำประเทศไทย
ซึ่งเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ